ไปดูเรื่องราวของความฮือฮากันหน่อย

โอ้โหเขาจัดงานที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่ง

คนไปกันเยอะแล้วก็มีเรื่องราวอิทธิฤทธิปฏิหาร
ที่มันหาดูที่ไหนไม่ได้

กุ้งแช่กุ้งแช่ อันนี้ไม่ใช่กุ้งแช่ ตุ้งแช่ ตุ้งแช่
เชิดมังกร ถ้ากุ้งแช่แล้วก็อร่อยเลยทีเดียว

นี่พาไปที่ศาลปึงเท่ากงมานะครับหรือว่าศาลเจ้าพ่อเสือ
ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
โอ้โหงานนี้เขาก็มากันเยอะแล้วครับเป็นงานที่จัดประจำปีอยู่แล้วแล้วมี
ก็มีหลายขบวนนะคุณผู้ชมนะสำหรับที่นี่นะฮะทั้งขบวนมังกรทองขบวนนางฟ้าขบวนสิงโตเยอะแยะมากมาย
ประชาชนกว่าเจ็ดร้อยคนเข้ามาในงานนี้
แล้วที่สุดอึ้งสุดเสียวเลย
ก็คือการแสดงของนักแสดงที่เขาเขียนใบหน้ามา

เขามาทำไม เขามาพร้อมกับประทัดเต็มตัว
แบบนี้โอ้โหยังกับแรมโบที่มีลูกกระสุนพันเต็มตัว
เออแล้วคุณดูนะเขามาพร้อมกับประทัดแล้วเขาจุด
เฮ้ยคุณจุดที่ตัวเลยเหรอ?
ให้ได้ฟังเสียงให้ได้ดูภาพกันไปเลย
เป็นไง เห็นแบบนี้แล้วตกอกตกใจใช่ไหมล่ะ คุณค่ะ

สามารถเฉพาะตัวนะคุณผู้ชมนะห้ามลอกเลียนแบบนะเด็กที่ดู
ตะโกนถามไปเจ็บไหม

อันนี้เป็นความสามารถเขานะคะคุณผู้ชม

การแสดงแบบนี้เขาจะมีเอาไว้โชว์เฉย
ในงานประกอบพิธีแบบนี้

ยังไงซะเห็นแบบนี้แล้วอย่าไปทำตามแล้วถ้าใครเจอกับประทงประทัดโดนเนื้อโดนตัวเขาแล้วก็แนะนำนะครับเอายาสีฟันทาก่อนเพราะมันร้อน
แล้วก็เอาว่านหางจระเข้ทาตาม เป็นสาระเหตุผลเลยก็เพราะว่าด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าว อันนี้เป็นสาระปฐมพยาบาลเบื้องต้น